คุณเล่าเรื่องชีวิตของคุณแม่ใช่ไหม

คุณแม่คนนี้แจ้งจับลูกชายเลย
บอกทำไมลูกชายไม่คิดถึงหัวใจของแม่บ้าง

เพราะลูกชายเนี่ยรื้อบ้านเอาไปทำเป็นคอกวัว

กลับมาที่บ้านหลังจากที่ไปอยู่กับหลาน

เหลือแต่เสาฮะลูกชายเนี่ย

คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องราวชีวิตของคุณยายปุ่นศรีสุพรรณนะฮะ
คุณยายท่านอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วนะครับ
คุณยายเป็นชาวอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชศรีมา
คุณยายนำเอกสารการแจ้งความออกมาร้องขอความเป็นธรรม
เอามาโชว์ให้แก่นักข่าวไทยรัฐทีวีของเราเลย
หลังจากที่คุณยายเข้าแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภแกล้งสนามนางนะครับ
กรณีที่ลูกชายคนเล็กคุณลื้อฝาบ้านของแม่เนี่ยของคุณยายปุ่นเนี่ย
เอาไปสร้างเป็นคอกวัวทำให้คุณยายไม่มีที่อยู่ครับ
โดยยายปุ่นบอกว่าเธอเองมีลูกทั้งหมดหกคนคุณเป็นชายสี่คนเป็นหญิงอีกสองคน
ลูกชายเป็นลูกชายแท้นะส่วนผู้หญิงสองคนเป็นลูกที่เป็นลูกบุญธรรม
โดยก่อนหน้านี้คุณยายปุ่นอาศัยอยู่กับลูกชายทั้งสี่คน
หลังจากสามีเสียชีวิตไปคุณยายก็ไปอาศัยอยู่กับหลาน
กระทั่งคุณยายปุ่นอยากจะกลับมาใช้ชีวิตในบ้านปลายที่บ้านของตัวคุณยายเอง
ก็เลยเดินทางกลับมาที่บ้านเอ้าปรากฏว่าโอ้โหคุณ พอมาถึงบ้านไม่เหลือฮะ ไม่เหลือ
เพราะว่าลูกชายเนี่ยลื้อไปจนเหลือแต่เสาบ้านฮะ
ก็เลยถามชาวบ้านว่าใครเป็นคนลื้อบ้านของยาย
กระทั่งมารู้ว่าเป็นลูกชายคนที่สามและคนที่สี่ของยายเองนั่นแหละ
ที่เป็นคนลื้อบ้านเอาไปสร้างเป็นคอกวัว

นี่บ้านแต่ก่อนเป็นแบบภาพที่เห็นเมื่อกี้
เป็นบ้านแบบบ้านสวนที่แบบโอ้โหน่ารักแล้วก็น่าอบอุ่นนะคุณนะ

โอ้โหคิดดูก่อนไปคุณยายยังได้พักอาศัยอยู่บ้านนะ

กลับมามันเหลือแต่เสาแล้วจะอยู่กันยังไง
นี่กลายเป็นว่ายังไงลูกรักวัวมากกว่าแม่อย่างนี้เหรอ
นั่นสิฮะคุณยายปุ่นบอกว่าเธอเองพยายามสอบถามลูกชาย
แต่ลูกชายปฏิเสธไม่ยอมให้แม่อยู่ด้วยเลยนะ
แล้วออกมาร้องขอความเป็นธรรมจากสื่อเนี่ย
อยากให้ลูกชายคิดถึงบุญคุณของแม่บ้าง
เพราะตอนนี้แม่ไม่มีที่อยู่แล้วแม่ก็แก่เท่ามากแล้ว

ส่วนทางด้านลูกชายคนโตของคุณยายปุ่นนะบอกว่า
ผมเองก็สงสารแม่ที่น้องชายแอบมาลื้อบ้านของแม่
แม่ไม่มีที่อยู่แล้วตอนนี้อยากขอให้น้องชายเห็นใจแม่บ้าง
แล้วก็ตอนนี้มีใบแจ้งคงแจ้งความอะไรแล้ว
ก็ต้องประสานหน่วยงานในพื้นที่นะครับคุณ
ในการเข้าไปดูแลชีวิตของคุณยายปุ่นด้วยนะ
เดี๋ยวทีมข่าวของเราจะตามเรื่องนี้ต่อคุณ
น่าสนใจนะฮะนี่คุณโอ้โห
คุณผู้ชมคะ